การ รวมเสียงการทำงานในสภาต่อไปครับ จะเดินหน้ากันยังไงต่อ คือ
ที่ติดตามดูฝ่ายประชาธิปไตยนะนะ เดิมก็ วันที่ไปลงสัตยาบันกันเนี่ย
มันได้ สองร้อยห้าสิบสี่ เสียง ต่อมาก็ถูกตัดทอนไปด้วยวิธีการคำนวณ
นะแต่วันนี้ก็ยังดู เหนียวแน่นอยู่นะ
อาจจะ มีพรรคเศรษฐกิจใหม่ ที่อะไรก็ไม่รู้นะ
เห็นแต่ข่าวว่าท่านมิ่งขวัญลาออกไป
เราออกไปลูกพรรคจะเป็นไงเราก็ไม่รู้นะ
แต่พักอื่นก็ไม่มีอะไรนะ
ถ้าออกไปมันก็ ถ้าคุณมิ่งขวัญไปด้วยมันก็ได้หกเสียงใช่ไหม
ก็ลดจากสองร้อยสี่สิบห้าลดไปหกเสียง นะแต่ว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะ
นี่อีก ฝั่งหนึ่ง ผมก็ยังไม่รู้มีแต่ลมยังจัดไม่ได้มั้ง
ผมก็ชวนภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์นะ สองพรรคนี่มาทางนี้เถอะนะ
โอ้ได้สมปรารถนาแน่นะโดยเฉพาะคุณเนวินน่ะ
ปฏิปัติยังนิ่งเฉยนะขนาดยกให้ ยก จำนวนสสให้ทั้งหมดเลย
คำนวณรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังนิ่งเฉย
แต่ภูมิใจไทยก็ได้แต่หัวเราะพี่ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็ยังยังไม่นั่นอะไรนะฮะจนวันนี้ผมก็คิดว่า
ฝ่ายพลังประชารัฐก็คงยังรวมไม่ได้อยู่นะ
เนี่ยผมบอกแล้วไงตั้งแต่การเลือกตั้งก่อนเลือกตั้ง
บอก เอาคุณประยุทธ์ออกไปคนเดียวจบแล้ว ใช่ไหม
นี่ทุกวันนี้ยังคืออยู่นะยังอยู่อยู่อยู่ไม่อยู่
จะเอาพวกอยู่อีกตั้งหลายคนใครเขาไปล้อมร่วมด้วย
ก็เกินครึ่งนี่ จะคุยอะไรไหมครับ

เพียงแต่นัดเคยนัดกับท่าน ท่านก็บอกหลังวันที่สิบห้า
ให้เลือกตั้งหัวหน้าเสร็จก่อนทำนองนั้น
นะครับ ก็เดี๋ยวเรียกมาคุยด้วยกันเลยก็ได้นี่ ครับเชิญเลยครับ
หนูก็เลยเชิญดิฮะ เออเออนะ รู้แล้วก็นี่คุยกับหนู
สวัสดีท่านบัญญัติครับ สวัสดีคุณหญิง หัวหน้าเสรีเลย หน้ามวยใหม่
ครับฮะสวัสดีท่านจุรินทร์ สวัสดีครับ ดีครับ

พร้อมนี่เราจะบอกเฮ้ยมาคุยกันเรียกได้ไง

น้าพรรคนะ นะครับ
จะไป ก้าวก่ายเขาได้ไงมันเรื่องของเขานะ
แต่ว่า ผู้แทนแต่ละคนก็ต้องมีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีนี่
ประชาชนเขาเลือกให้มานะ เขาเลือกให้มาทำหน้าที่
โดยเฉพาะ ลงเลือกตั้งก็คือ เป็นการทำงานในระบอบประชาธิปไตย
จะไปสืบทอดอำนาจได้ยังไงใช่ไหมฮะ
นะแล้วมักจะอ้างจะไปอยู่ด้วยไปถามประชาชนแล้ว

เดี๋ยวเราก็ต้องดูพรรคร่วมก่อนสิ ถูกไหม
เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานโดดเดี่ยว นะเราไม่อยู่คนเดียว

ก็ในมุมของผมนะครับก็คิดว่า
หลังจากถวายสัตว์ ถวายถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็จะเป็นการทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือ
ผู้แทนปวงชนชาวไทยตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป
ก็ถือว่าก็คงครั้งแรก
ก็คงทำหน้าที่เต็มความสามารถนะฮะเต็มความสามารถที่เป็นประโยชน์กับกับส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะฮะ
เพราะผมเองก็เป็นลูกเป็นลูกหลานชาวจีนนะ ทั้งพ่อแม่ก็เป็นแซ่ทั้งคู่นะครับ
ระกูลผมเนี่ยอยู่ผืนแผ่นดินไทยมาห้าชั่วอายุคนละ มาจากแผ่นดินใหญ่หมดนะครับ
ก็ถือว่าได้มาพึ่ง พระบรมโพธิสมภาร ของพระมหากษัตริย์ไทย
ซึ่งผมเองคิดว่าได้โอกาสสำคัญในการทำหน้าที่เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
ก็จะต้องมองปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเป็นที่ตั้ง
แล้วก็การตัดสินใจต่างๆเนี่ย ก็จะต้องตัดสินใจด้วยความรอบคอบ
ที่จะทำให้เกิดประโยชน์สุขให้กับประชาชนโดยภาพรวมโดยภาพรวมนะครับ
ส่วนพรุ่งนี้การตัดสินใจในการอภิปราย คุณสมบัติของประธานสภาผู้แทนราษฎรในมุมของผมนะครับ
เท่าที่ทราบในมุมของผมเนี่ยผมก็อยากได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของพี่น้องปวงชนชาวไทยเช่นเดียวกัน
ก็อยากได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ มีอาวุโส ไม่มีเรื่องที่มลทินมัวหมอง
ต้องดูก่อนว่าเป็นใครครับ เพราะว่าเมื่อดูเสร็จแล้วเนี่ยผมจะต้องไปสืบต่อว่า มี ใครบ้างมีครอบครัว หรือมีพฤติกรรมส่วนตัวที่พัวพันกับการทุจริต
ในฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
เพื่อไทยอนาคตใหม่หรือจะในส่วนของพรรคพลังประชารัฐ
คือขอต้องดูต้องดูเปรียบเทียบกับ
คือตอนนี้ผมเตรียมข้อมูลในส่วนของ

อภิปรายให้กับพี่น้องประชาชนฟังพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก็คงได้อภิปราย
เพราะว่าถ้าจะบอกตอนนี้ก็คงไม่ได้
เพราะตรงนี้เป็นรัฐสภาใหม่
ยังไม่มีเอกสิทธิ์คุ้มครองนะครับ

แต่ละคนมีจุดดีจุดด้อยอย่างไรบ้าง
ที่จะทำให้ประธานรัฐสภาเป็นประธานรัฐสภาที่

เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีของราชราชอาณาจักรไทยครับ

เพราะว่าผม การที่ผมยกมือให้กับ

เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปข้างหน้าให้ได้

มันก็ต้องมองภาพรวมว่าอะไรถูกอะไรผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุดมการณ์ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของผมเนี่ย
ยังมั่นคงเหมือนเดิมนะครับก็คงไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหม
คงมีอะไรก็ต้องพูดตรงไม่อ้อมค้อม
ก็คือตรวจสอบภายในก็คือพูดคุยเป็นการพูดคุยกันก่อน
แต่ถ้า พูดคุยแล้วด้วยเหตุด้วยผล แล้วเผอิญว่าไม่ฟัง พวกมากลากไป
ผมก็คงไม่เอาด้วย เมื่อไม่เอาด้วยก็ต้องอภิปรายในสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ซึ่งไม่ได้สนใจว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นผมมองอย่างเดียวคือเรื่องถูกกับเรื่องผิด เรื่องถูกกับเรื่องผิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ผมไปพายเรือให้โจรนั่งก็คงไม่ใช่
ก็ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าเป็นการรับน้องไปฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้ทำใจฮะก็ถือว่าเป็นสมาชิกรัฐ
สภาด้วยกันศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันครับ
มีความหวั่นใจในเรื่องของการล่ารายชื่อถอดถอนไหมคะ อ๋อไม่ไม่ได้หวั่นอะไร

ที่จะสามารถกระทำได้นะครับตามรัฐธรรมนูญ